ต่อกันที่ชนบุรีอันนี้ก็เป็นเหตุชิงทรัพย์เหมือนกันนะคะ
คนร้ายวิ่งราวทรัพย์มือถือแม่ค้าหมูปิ้ง
เขาทำมาหากินอยู่วิ่งราวมือถือเข้าไปเลย
แต่ว่ารายนี้หนีไม่รอดถูกจับกุมตัวเอาไว้ได้เลยนะคะ
ป้าไม่มีตังค์กินข้าวไม่มีตังค์เขาลดป้าให้เลยร้อยสองร้อยป้าก็ให้ถามใครๆก็รู้หมดเตาถ่านเนี่ยใจดีขนาดไหน ป้าเขาอายุเยอะแล้วไม่ได้เราไปทำ วิ่งนะลูกวิ่งแหกปากลั่นตลาดตั้งนี้

นี่เป็นช่วงที่จับตัวคนร้ายได้แล้วนะคะ
แล้วคุณป้าเนี่ยผู้เสียหายก็เข้ามาตะโกนด่าทอเลยบอกโอ้โห
โมโหจริงจริงแล้วก็พยายามบอกเตือนสติคนร้ายว่าถ้าไม่มีเงินกิน
มาขอกันดีก็ได้ไม่ต้องมาก่อเหตุและขโมยแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในขณะที่นางสาวสุปินเพ่งพิษอายุ หกสิบห้า ปีคุณป้าคนนี้ค่ะ
เป็นแม่ค้าหมูปิ้งขายของอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งที่ตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบ
ถูกคนร้ายเนี่ยค่ะวิ่งราวทรัพย์เป็นโทรศัพท์มือถือไป
แล้วยังดีค่ะเพราะว่าหลังก่อเหตุเนี่ยมีพลเมืองดีและตำรวจมาจับตัวคนร้ายไว้ได้
ทราบชื่อคือนายพระควัฒน์แดนนารัฐอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
นางสาวสุปินบอกว่าก่อนเกิดเหตุคนร้ายทำทีขี่รถจักรยานยนต์มาวนดูลาดเราอยู่แล้ว สามสี่ รอบนะคะ
แต่ปรากฏว่าช่วงจังหวะนั้นมันไม่มีคน
คนร้ายเลยสบโอกาสจอดรถออกอุบายบอกว่าขอยืมโทรศัพท์มือถือหน่อยจะโทรหาแม่
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะซื้อหมูปิ้งไปฝากแม่
ระหว่างที่จะโทรหาแม่เนี่ยทำท่าเหมือนโทรหาเนี่ยก็เอาไปเลยค่ะโทรศัพท์กระชากไปเลย
และใส่กระเป๋าสะพายวิ่งไปขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่หลบหนี
ทางแม่ค้าบอกว่าพยายามวิ่งตามแล้วแล้วก็ตะโกนขอความช่วยเหลือค่ะ
ตามไม่ทันแต่ยังดีมีพลเมืองดีมีตำรวจมาช่วยรวบตัวเอาไว้ได้พร้อมของกลางค่ะ
ตัวนายพระควัฒน์ผู้ก่อเหตุบอกว่าอยากได้โทรศัพท์มือถือไปขาย
จะนำเงินไปรักษาแม่ที่ป่วยหลายโรคนอนรออยู่ที่บ้าน

แต่ตำรวจก็ไม่ได้ปักใจเชื่อคุมตัวไปสอบสวนดำเนินคดีต่อไปนะคะ